คนเราเกิดมามันจะมีความกลัวที่แตกต่างกัน
อย่างดิฉันเนี่ยมั่นใจมาก
ดิฉันกลัวจิ้งจกตุ๊กแก่ทุกชนิด

เออใช่ไหมบางคนมีความกลัวที่แตกต่างกันออกไป

หนูน้อยคนนี้เขากลัวเจ้าตัวนี้
โอ้หนูลูก

แล้วแมวเกาะตรงไหนเกาะตรงกระโปรง
เออแล้วน้องคือน้องคิดว่าหนีสูงแล้ว

น้องก็เลยคิดว่าหนีสูงใช่ไหม

แมวบอกได้นี่ก็สูงแล้วขาลอยเหมือนกันเลย
ต่างฝ่ายต่างขาลอยลงไม่ได้ทั้งคู่
เหตุการณ์ต่อไปเกิดอะไรขึ้นคุณว่า
ผมว่านะ ร่วงทั้งคู่
ใช่ไม่ร่วงทั้งคู่ก็ถังคว่ำ

คือเด็กไม่เข้าใจบางทีเขาไม่รู้ว่าแมวทำอะไรกับเขา
แต่อันนี้แมวลูกแมวอยากเล่น
อยากเล่นกับเด็กอยากเล่นกับสิ่งของที่เคลื่อนไหว
แล้วแมวกับชายกระโปรงลูกแมวกับชายกระโปรงเนี่ยเป็นของคู่กัน
จริงแมวที่ออฟฟิศข้างล่างเนี่ยดิฉันเป็นบ่อยเลย
ตรงแถวลานจอดรถเราอะดิฉันเดินไปตอนลูกแมวเล็กอะ
โอ้โหเห็นชายกระโปรงพิ้วไหว

เออเรียบร้อยขาเป็นรอยหมดเลย

คือแมวก็เหมือนเด็กแหละแล้วยิ่งลูกแมวก็ยิ่งเหมือนเด็ก
ลูกแมวอยู่กับเด็กบันเทิง ใช่สนุก

ก็เหมือนกับว่าช่วยให้แมวเลี้ยงน้องไปด้วยเนาะ